เรื่องของของกินดีกว่า เราโปรยกันไปแล้วเรื่องของเบอร์เกอร์ที่มันมีลายยันต์ลงบนเบอร์เกอร์ ดีเลยค่ะ

แล้วที่สำคัญเขาว่ากันว่าเฮ้ยได้กินแล้วเป็นสิริมงคลกับชีวิตฮะ
แรงจริงในช่วงนี้กับเบอร์เกอร์สายมู
เขาบอกว่าใส่ความเป็นลายศักยันต์ลงไปด้วย
จนกลายเป็นเบอร์เกอร์สายมูหนึ่งเดียวในโลก
ดูดิพนักงงพนักงาน เดี๋ยวอันนี้คือเปิดเพาะอบมาด้วย
ใช่ไหมล่ะมันต้องครบเนื้อในเสื้อเขา
สาธุแล้วค่อยมอบให้กับลูกค้า
เป็นไอเดียการขาย เขาขายกันที่ไหนไปกันเลยร้านนคร
เกอร์เขาบอกว่าตอนนี้มีสองสาขาลองกันได้

เขาบอกว่าซิกเนเจอร์ของเขานะก็คือเครื่องตาประทับลายยันทั้งสามลาย
เขาบอกว่าได้ทำการผ่านการปลูกเสกมาเป็นที่เรียบร้อย
คือไอ้เครื่องปั๊มนี่คือปลุกเสกแล้ว ปลุกเสกมาแล้ว
แล้วก็เป็นลายยันที่ได้รับอนุญาตแล้ว

จากท่านเจ้าคุณสมเด็จทงชัย

พวกข้าวทรงข้าวซอย ค่ะ ข้าวซอยใช่ป่ะ
เบอร์เกอร์ภาคเหนือคือรสข้าวซอย
เบอร์เกอร์รสคั่วกลิ้งเหรอ คั่วกลิ้งเนื้อ
แล้วก็เบอร์เกอร์ภาคกลางรสต้มยำ
โอ้โหน่าจะทำอีกอันรสเขียวหวาน

ไอเดียดีก็เป็นแบบว่าไอเดียในการขายเนอะ
ไปดูกันได้ติ๊กต๊อกนี้ที่เขามารีวิวให้ชื่อว่า

ตามดูนะคะ ไปดูในร้านเขาก็ได้ไอ้เบอร์เกอร์สายมู